ข่าวนี้เนี่ยอยากให้คนเป็นแม่ฟังให้ดีค่ะ
คือบางทีพอเรามีลูกเล็กเราต้องออกไปทำงาน
จะเอาไปฝากไว้กับสถานรับเลี้ยงเด็กก็กลัวจะไม่ปลอดภัยเหมือนอย่างที่มีข่าว
ทีนี้คราวนี้แม่คนนี้เลยตัดสินใจเอาลูกเนี่ยสามขวบไปฝากไว้กับคุณลุงคุณป้าแท้ๆของเด็กนะ
แล้วพอกลับมาปรากฏว่าแม่รู้ว่าลูกสามขวบเนี่ยโดนลุงเนี่ยเหมือนกับกระทำชำราว
ฝากไว้กับคนใกล้ตัวปรากฏว่าไว้ใจไม่ได้อีกนะครับ
โดนลุงล่วงละเมิดแล้วทีนี้เนี่ยเรื่องนี้มันเกิดตั้งแต่ปลายเมษาแล้ว
แม่เองก็ไม่รู้หนังสือกลัวเรื่องจะเงียบเลยมาร้องเรื่องนี้กับสื่อนะคะ

เทือนใจมากนะครับเพราะว่าเด็กแค่สามขวบตัวเล็กนิดเดียวนะครับ
ใช่แล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะผู้สื่อข่าวของเราก็เดินทางไปพบกับแม่ของเด็กวัยสามขวบ
แม่วัย ห้าสิบห้า ปีเนี่ยนะคะ ไปหาถึงที่บ้านเช่าที่ตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี
คุณแม่เนี่ยมีอาชีพรับจ้างรายวันอยู่ที่หาดบางแสน ตอนที่ทีมข่าวไปถึงเนี่ยนะ
สีหน้าสีตาแม่เนี่ยกังวลใจมากเลย แม่ก็เล่าให้ฟัง ค่อยๆ ไล่เรียงไทม์ไลน์ตามลำดับเวลาเลยนะคุณผู้ชม
เมษาแม่เนี่ยเอาลูกสามขวบไปฝากเลี้ยงไว้กับลุงแท้แล้วในบ้านเนี่ยไม่ได้มีลุงอยู่คนเดียวไง
ก็ยังมีป้ายังมีเด็กคนอื่นอยู่ด้วยแล้วแม่ก็ไปทำงานตามปกติ
ทีนี้ตอนเย็นแม่ไปรับลูกกลับมาบ้านก็พาลูกอาบน้ำทีนี้น้องสามขวบอะค่ะร้องไห้
แล้วแม่ก็แปลกใจสิเอ๊ะลูกร้องทำไมคือพยายามถามลูกพยายามที่จะดูว่าเนื้อตัวเนี่ย
โดนอะไรมีแผลอะไรหรือเปล่า ท้ายที่สุดแม่ไปดูที่อวัยวะเพศของลูกสาว
ปรากฏว่าอวัยวะเพศเนี่ยบวมแล้วมันก็เป็นแผลพอเช้าวันรุ่งขึ้นแม่ก็เลย
พาลูกไปคลินิกเลยพาไปหาให้แพทย์ตรวจดูแต่ว่าพอไปถึงคลินิกเนี่ยแพทย์ก็บอกว่า
งั้นไปที่โรงพยาบาลดีกว่าแม่ก็พาไปที่โรงพยาบาลชนบุรีในวันที่ยี่สิบหกเมษายน
แล้วหมอก็ตรวจหมอก็ให้พักอยู่ที่โรงพยาบาลให้แอดมิตรจนถึงวันที่หนึ่งพฤษภาคม
หลังจากนั้นหมอบอกแบบนี้เลยนะ ให้แม่เนี่ยรีบไปแจ้งความที่สภแสนสุขแม่ก็ไปแจ้งความ
พนักงานสอบสวนรับเรื่องเรียบร้อยแต่ทีนี้คุณผู้ชมตั้งแต่แจ้งความเนี่ย
คดีมันยังไม่คืบหน้าแม่เองก็กลัวไงว่าลุงแท้ๆเนี่ยจะหลบหนีแล้วอยากให้เอาตัวลุงเนี่ย
มาลงโทษให้ได้ ครับส่วนผู้ที่ให้การช่วยเหลือผู้เป็นแม่และลูกนะครับก็คือ
นายกิติพงศ์ไตรบุญหัวหน้าหน่วยกู้ชีพฉลามขาวบางแสน
เล่าให้ฟังบอกว่าแม่ของเด็กก็ไม่รู้หนังสือ
การจะไปติดต่อหน่วยงานราชการต่าง
ก็ตัวผู้เป็นแม่ไม่กล้าและอาจจะทำให้เรื่องล่าช้า
เขาก็เลยตัดสินใจนะครับในการติดต่อประสานงานกับสื่อมวลชน
แล้วก็วิงวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเห็นใจ
และเข้าช่วยเหลือผู้เสียหายให้ได้รับความเป็นธรรมให้เร็วที่สุด
ทีนี้ทางคดีนะคุณผู้ชมพันตำรวจเอกเทียนชัย
เลิศมณีทวีทรัพย์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรแสนศุกร์
ก็เปิดเผยนะคะบอกว่าหลังจากที่ผู้เสียหาย
คือแม่พาลูกสาวมาแจ้งความร้องทุกข์แล้ว
พนักงานสอบสวนเองก็พยายามติดตามประสานงานเรื่องนี้มาโดยตลอด
มีการส่งรายละเอียดไปให้กับทีมแพทย์
เพื่อให้แพทย์ลงความเห็นว่ามันเกิดมาจากสาเหตุอะไรกันแน่
ตอนนี้ค่ะทางแพทย์ก็อยู่ระหว่างการรอผลตรวจทางเคมี
ก็เลยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาหน่อย
ส่วนตัวผู้ที่กระทำความผิดก็คือลุง
ตอนนี้ส่งตำรวจประกบตัวลุงของเด็กเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
แล้วเดี๋ยววันนี้จะมีการสอบปากคำพยานเพิ่มเติม

แล้วก็จะขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้กระทำผิดก็คือลุงโดยทันที
แล้วตำรวจก็ยืนยันด้วยว่าคดีนี้ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ไม่ได้เงียบหายดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะคะ